คะไปกันต่อที่ปราจีนบุรีกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุอุกอาจค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาวิ่งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วรู้ไหมว่าเขาโดนอะไร โดนไล่กระหน่ำยิงมาค่ะเขาต้องทิ้งรถยนต์ของตัวเองไว้อีกตำบลหนึ่ง ทำไมฮะ
แล้วก็หอบร่างที่แบบโชคเลือดขอความช่วยเหลือชาวบ้านกลางดึกแบบนี้แหละค่ะ
นี่คือเหตุการณ์นะคะในขณะที่เจ้าหน้าที่ชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านกู้ภัย
กำลังช่วยกันประถมพยาบาลผู้บาดเจ็บนะคะที่โดนไล่ยิงมากลางดึก
ที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีนะคะ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาเข้าไปขอความช่วยเหลือเป็นลักษณะของแคมป์คนงานก่อสร้าง
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคนนี้หน้าซีดเลยค่ะ
เสียเลือดมากโดนยิงแบบโอ้โหตามร่างกายแบบเลือดไหลโชคเลยนะคะ
ทราบชื่อคือนายสัชชัย ฉัดชัยศรีสาครวัย สามสิบสาม ปี

เขามาทำงานในพื้นที่กะบินบุรีนี่แหละ
แล้วเขาถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ยังไม่ทราบขนาดนะคะ
เข้าที่บริเวณแขนซ้ายหนึ่งนัด
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ทีนี้ทีแรกเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ระบุว่า
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงในพื้นที่ตำบลวังตะเคียนของอำเภอกบินบุรี
แล้วก็มีการวิ่งหนีเข้าป่าปากทางของหมู่บ้านเขากระแตค่ะ
ก็เลยพยายามเข้าไปตรวจสอบที่จุดนั้นแต่ต่อมาเนี่ยชาวบ้านแจ้งเพิ่ม
บอกว่าคนเจ็บเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านอีกตำบลนึง
เขาวิ่งข้ามตำบลน่ะ วิ่งหนีตายมาพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วนะคะ ไกลเหมือนกันนะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจก็ต้องไปสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้น
ได้พูดคุยกับชาวบ้านค่ะนายสมพรวงคำวัยห้าสิบเจ็ดปี

เขาบอกว่าคนเจ็บเนี่ยมาส่องที่ช่องลมบ้านเขา
เพื่อที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือบอกว่า
พี่พี่ช่วยผมหน่อยผมถูกยิง
ครับแล้วก็แบบโอ้โหเลือดเต็มตัวเลยนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
ช่วยหน่อยช่วยประสานเรียกกู้ภัยผู้ใหญ่บ้านมาช่วยหน่อย
เพราะว่าผมโดนยิงจะไม่ไหวแล้ว

เสร็จแล้วเขาก็มาส่องที่บล็อกแก้วผมบล็อก ช่องลมผมนะ
เขาบอกว่าพี่ครับพี่ครับขอช่วยผมหน่อย
ผมโดนยิงมาทีนี้ผมก็บอกว่าเอางั้นน้องมาที่ที่สว่าง
แล้วมีอะไรใครยิงหนูมาใครทำอะไร

เขาบอกว่าเขายิงผมแล้วผมไม่รู้เรื่อง
แล้วหมดเรื่องแล้วมาทำไมแล้วเป็นอะไรเพราะอะไร
ก็เลยบอกว่าผมน่ะมีเอกสารทุกอย่าง ผมไม่มีสิ่งกฎหมายเอผิดกฎหมายจากผมมา
โอ้โหแล้วคือเขาวิ่งหนีตายมาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้าน
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเส้นทางที่เขาวิ่งข้ามตำบลคือมืด
มืดแบบไม่มีไฟสองฝั่งข้างทางเลย
แล้วก็วิ่งแบบโอ้โหเดินลัดป่าลัดดงมาเผื่อมาเอาชีวิตรอด
คือมืดมากกลางดึกแล้วแบบนี้นะคะเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
ทีนี้รู้ไหมคะว่ารถที่เขาทิ้งไว้อีกตำบลนึงสภาพเป็นยังไง

โอ้โหตำรวจก็ไปตรวจสอบมาแล้วก็ยึดมาที่เอามาที่โรงพักก่อนเพื่อรอเก็บพยานหลักฐานนี่

ดูยางสินะ ใช่ค่ะเป็นรถกระบะโตโยต้าสีเทาดำนะคะ
สภาพแบบล้อหน้าแบบแตกโดนยิงแล้วก็มีร่องรอยที่แบบฝั่งซ้ายเนี่ย
ถูกเบียดชนแบบ ยุบนะคะ ถูกต้องอัน นี้เป็นรอยรองเท้าใครถีบเนี่ย
ถีบฝั่งประตู เหมือนกับพยายามที่จะโดนแบบโอ้โห
เข้ามาทำร้ายภายใน รถอะ คือพยายามยิงเขาอะอืมอืมอืม
เขาอยู่ในรถก็พยายามที่จะกระทืบถีบประตูต่างหรืออะไร
จนกระทั่งมีร่องรอยเสียหายแบบนี้รอบคันก็รูกระสุนเพียบนี่
ป้ายทะเบียนก็มีรู รูแบบยิงพรุนทั้งคันนะคะคุณผู้ชม
โอ้โหแล้วเขาต้องทิ้งรถเพื่อหนีตายแบบนี้นะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็คงมีการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐาน
ตรวจสอบร่องรอยนิ้วมือให้พอถอเข้ามาเก็บพยานหลักฐาน
เพื่อคลี่คลายคดีต่อไป
เพราะดีที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือได้ทันน่ะ